คุณผู้ชมจำได้ไหมศึกบางรจันทร์จำให้มั่นพี่น้องชาติไทย

ทีนี้คุณผู้ชมมีทหารกล้าของไทยก็เสียชีวิต

ชาวบ้านที่อ่างทองบอกว่าเห็นเหล่าทหารกล้ามาเป็นกองทัพเลยนะคะ
วิญญาณมาเดินอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง

โอ้โหคุณไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
นี่แหละค่ะที่วัดแห่งนี้แหละค่ะ
ชื่อวัดอะไรวัดราชมันตั้งอยู่ริมแม่น้ำน้อย
หมู่ที่สามตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เป็นวัดเก่าแก่สมัยอายุทยานะคะ
ปัจจุบันที่นี่เป็นวัดร้างแต่ว่ามีสาราตั้งพระพุทธรูป
ประชาชนแห่มากราบไหว้ขอพรบนบานสารกลับเป็นประจำค่ะ
แล้วก็พบว่ามีเศษซากกำแพงอิฐเนี่ยเป็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์อยู่หลายจุดนะ ครับ
นอกจากนี้นี่คุณต้นมะขามศักดิ์สิทธิ์
อายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะสองต้นชาวบ้านเขาก็เล่ากันนะ
ครับเขาเล่าลือกันเลยว่าต้นมะขามเนี่ยมีนางไม้สิงสถิตอยู่นะครับ
ก็ไม่มีใครกล้าไปตัดโค้น
นายจำนงถนอมสินอายุเจ็ดสิบสองปีซึ่งเป็นกรรมการวัดนะครับ
เล่าให้ฟังว่ามีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่าที่วัดราชมันแห่งนี้
ยามค่ำคืนจะมีทหารนักรบโบราณเดินออกมา
ซึ่งชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่ได้ประสบพบเจอกับตัวเองมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

ฟังเสียงของกรรมการวัดคุณตาจำนงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ

เป็นทหารนั่งเป็นแถวตรงนี้

เพราะว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ทหารเขาเดินเป็นแถวเลยตอนนี้คนบนคนที่อื่นเขาก็เจอ
เขาก็ยกมือไห้เขาก็เดินเป็นแถวเนี่ยแถวนี้เขาเดินเป็นแถวหมด
เราก็ไม่รู้เขาจะเดินทำไมนะผมก็ยกมือไหว้เขา
ผมก็ไม่กลัวผมก็บอกมาดีบอกมาขอลูกเขียดหน่อยนึง
หาลูกเขียดมาสมัยก่อนมาหาลูกเขียดแถวนี้เยอะ
ผมก็บอกกันแล้วยังเล่ากันอยู่เลยตอนนี้
แต่งตัวเป็นชุดโบราณเลยทหารโบราณอะ
คุณตาจำนงก็เล่าบอกเห็นกับตาเลย
ใช่ไม่ใช่บอกว่าผมคนเดียวนะที่เคยเจอ
ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของนักรบ
โดยมีขุนรองประหลัดชูพร้อมกับทหารสี่ร้อยนาย
ที่ออกไปรบในช่วงศึกบางรจันทร์กับทหารพม่า
โดยทหารทั้งสี่ร้อยนายและขุนรองประหลัดชู
จังหวัดประจวบคีรีขัน ต่อมาได้มีการนำกระดูกมาไว้ที่วัดแห่งนี้แล้วค่ะ ครับ
วัดราชมันแล้วก็มีการสร้างเจดีบรรจุ
วิญญาณทหารกล้าทั้งสี่ร้อยคนขุนรองประหลัดชู
ด้วยนะคะไว้ที่บริเวณวัดสี่ร้อยหรือว่าวัดรัชมันแห่งนี้
เพื่อให้ประชาชนได้ระลึกถึงคุณงามความดีที่ทหารเหล่านี้ได้กระทำคุณต่อแผ่นดินเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมเล่าความลี้ลับนะคะนายทวีไตรยฐาอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นกรรมการวัด
เล่าบอกว่าครอบครัวนะก็เคยประสบเหตุการณ์คือลูกเขยเป็นทหาร
เกิดอาการประหลาดมีแสงสีแดงที่ดวงตาแล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยชื่อเพชร
เป็นทหารเอกของขุนรองประหลัดชูต้องการผลไม้สีเขียวห้าอย่างสีเขียวห้าอย่าง
ทำการบูชาขุนรองประหลัดและนำเครื่องเส้นไหว้มากราบไหว้รูปปั้นขุนรองประหลัดชู
หลังจากนั้นเขาก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้ไปกราบไหว้คุณปรากฏว่าลูกเขยเนี่ยอาการตาแดงเนี่ยก็เลยหายไปนะคะ
ขุนรองประหลัดชูมีชีวิตอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะสมัยพระเจ้าเอกทัศน์
ซึ่งได้รวบรวมไพร่พลเป็นกองอาสา สี่ร้อย คนเพื่อเข้าร่วมทัพกรุงศรีอยุธยา
ต้านการบุกครองของกองทัพพม่าในสงครามพระเจ้าอลองพญานะครับ
ที่เป็นขุนรองประหลัดชูเพราะว่าท่านเป็นประหลัดเมืองก็เลยได้รับตำแหน่งนี้นะครับ